ผู้อำนวยการโรงเรียนที่ไปทำอนาจารย์เด็กหญิงสองคน
ต่ออายการจังหวัดนครสวรรค์แล้ว
ขณะที่ต้นสังกัดก็สั่งย้ายผู้อำนวยการเช่นกัน
หลังจากที่ผู้ปกครองได้พาเด็กนักเรียนที่เสียหาย

เพราะเกรงว่าคดีจะไม่คืบหน้า

ตำรวจภูทรชุมแสงจังหวัดนครสวรรค์
เร่งจัดเตรียมเอกสารสำนวนฟ้อง

หลังผู้ปกครองพาเด็กนักเรียนเข้าแจ้งความ
ในวันที่ สิบสาม มีนาคมที่ผ่านมา
ว่าลูกสาวและหลานอายุเก้าขวบและสิบขวบ

กระทำอนาจารย์และล่วงละเมิดทางเพศ
และล่าสุดเมื่อวานนี้ครอบครัวของผู้เสียหาย

เพราะเกรงว่าจะไม่ได้รับความเป็นธรรม
เนื่องจากตำรวจได้เรียกตัวผู้อำนวยการ

แต่เจ้าตัวปฏิเสธก่อนจะถูกปล่อยตัวไป
และยังดำรงตำแหน่งอยู่ที่โรงเรียนเหมือนเดิม
ด้านพันธุ์ตำรวจเอกสมชัยมณฑา
ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูทรชุมแสงระบุว่า

เตรียมยื่นฟ้องไปยังอายการจังหวัดนครสวรรค์

ส่วนกรณีที่ผู้อำนวยการคนดังกล่าว
ยังดำรงตำแหน่งอยู่ที่โรงเรียนเหมือนเดิม
เป็นหน้าที่ของต้นสังกัดในการพิจารณาโยกย้าย

ผมยืนยันได้ว่าหลักฐานยิ่งพอที่จะฟ้องร้อง

ส่วนทางเรื่องทางที่ว่า

ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา

ยังคงปฏิบัติหน้าที่ตามปกตินั้น
เพราะว่าการสอบสวนยังไม่มีข้อสรุปว่าผิดจริงหรือไม่
แต่ล่าสุดก็ได้ออกคำสั่งให้ย้ายไปช่วยปฏิบัติงาน

กว่าจะสรุปผลการสอบสวนเสร็จสิ้น

และครอบครัวเด็กที่เสียหาย
ผลเนี่ยมันยังไม่ได้ออกมานะครับ
แต่ก็เพื่อให้เกิดความสะดวก
แล้วก็ความยุติธรรมทั้งสองฝ่าย
ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายผู้ถูกกล่าวหาหรือผู้กล่าวหา
แล้วก็เพื่อให้การดำเนินงานของหลายๆฝ่ายเนี่ย

ทางผมก็ได้ให้ทางท่านผู้อำนวยการโรงเรียนนะครับ
มาประจำช่วยงานอยู่ที่สำนักงานเขต
ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปก็คือวันที่ เก้า พฤษภาคมครับ
ตรงนี้ก็จะน่าจะทำให้หลายๆฝ่ายได้เบาใจขึ้น
ปัญหาคือว่าเราไม่ได้ข้อมูลจากเด็กที่ว่าเป็นผู้ถูกกระทำ
ถ้าเด็กสามารถให้ปากคำกับคณะกรรมการสืบสวนได้เนี่ย
เราก็จะสามารถดำเนินการได้ชัดเจน

พื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครสวรรค์เขตหนึ่ง
ยังยืนยันว่าได้สืบหาข้อมูล
และตั้งคณะกรรมการสอบสวนผู้อำนวยการโรงเรียน
ตั้งแต่วันที่ สิบสี่ มีนาคมที่ผ่านมาแล้ว
แต่ที่ยังล่าช้าไม่สามารถสรุปผลการสอบสวนได้

เลื่อนการสอบสวนออกไปถึงสามครั้ง
ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน